เมื่อวานนี้วันสุดท้ายของสิงหาคมสามสิบเอ็ดสิงหานี่ค่ะ
ลุงตู่น้ำตาคลอปิดฉากเก้าปีเก้าอี้นายก
เมื่อวานนี้ที่ไปทำเนียบไปเป็นวันสุดท้าย
แล้วก็มีข้าราชการธรรมเนียบมาร่วมลา
รวมถึงได้ทานข้าวกับสื่อมวลชนด้วยนะคะ

การทำงานวันสุดท้ายของนายกเมื่อวานไม่ได้ใช้รถหลวงแล้วนะ

โอชาก็ได้เดินทางมาลงจากตึกไทยคู่ฟ้า
ก็ร่วมหลังจากที่ทำงานเสร็จก็ร่วมมารับประทานอาหารกลางวัน

มีคุณอนุทิน มีคุณธนกร ก็ร่วมรับประทานอาหารอำลาสื่อ

บรรยากาศก็อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองนะคะ
ไมค์สื่อมวลชนไหมตั้งรอไว้เพียบเลยค่ะ
โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าวันนี้คุยแต่เรื่องสนุกสนานก็พอนะ
การเมืองไม่ต้องคุยกันคุยกันมาเก้าปีแล้ว
ทะเลาะกันบ้างก็เรื่องธรรมดาแหละ
แต่ก็ทำงานทำงานเป็นพูดไม่เพราะบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ก็ตามสไตล์นะ นักข่าวก็ถามค่ะว่า ครับ
พลเอกประยุทธ์คะถ้าเกิดว่าพ้นตำแหน่งเนี่ยจะเหงาไหม
แล้วก็ถามด้วยว่าหลังจากนี้ตั้งใจจะทำอะไรบ้าง
พลเอกประยุทธ์บอกว่าโอ๊ยก็คงเหมือนประชาชนคนนึงนั่นแหละ
ก็คงจะพักสมองใช้เวลากับครอบครัวอ่านหนังสือเลี้ยงสุนัขกันนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าชอบแต่งเพลงนะ
เพลงที่ชอบที่สุดก็คือเพลงสะพาน
ได้แรงบันดาลใจมาจากการข้ามสายน้ำที่เชี่ยวกรากนะคะ

เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานล่ะ
อืมพลเอกประยุทธ์บอกว่าเอาก็ตอนนั้นน่ะคิดอย่างนั้นจริงๆอะ
มันไม่คิดว่ามันจะนานมาถึงเก้าปีด้วยเอาลองฟังหน่อยค่ะ
มีคนแซวว่าอยู่อยู่เก้าปีแต่แต่มีเพลงบอกว่าขอเวลาอีก นั่นแหละแค่นี้ยังไม่เล่นไม่เลิกเธอเนี่ย

ตอนนั้นก็คือว่ามันก็จริงนั้นจริง
ริงก็ไม่ได้คิดมาถึงวันนี้หรอก
เธอก็รู้ว่ามันเข้ามายังไงสถานการณ์เป็นยังไง
แล้วก็หลังจากที่ทานข้าวกันเสร็จเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณจากหัวใจนะไม่เคยโกรธ
พูดจาเสียงดังไปบ้าง ส่วนเมนูค่ะดูเมนูกันหน่อยไหมอะที่เมื่อวานเนี่ยทานร่วมกับสื่อมวลชนมีอะไรบ้างโอ้ยเมนูเนี่ยนะ โอ้โหหลายอย่าง
ดิเห็นอะไรบ้างดอม มีผัดไทยนะข้าวมันไก่ ใช่กระเพาะปลา
กระเพาะปลา โอ้โห หิวเลยอะ เออน้ำตกหมูส้มตำเนี่ยนะคะ
นี่แหละเป็นเมนูที่ทานร่วมกับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้นะคะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เป็นบรรยากาศของสื่อมวลชนไปแล้ว
ครับที่ได้คุยทานข้าวอีกสักมื้ออีกสักมื้อกับท่านนายก
คราวนี้ก็เป็นคิวของข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ทำเนียบ
ได้รับอนุญาตให้ไปที่โถงของตึกไทยคู่ฟ้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่เป็นหนึ่งในหลายเพลงของเมื่อวานนี้ครับศรัทธาครับคุณผู้ชมครับค่ะ
ร่วมกันร้องเนี่ยฮะโอ้โหมีข้าราชการเจ้าหน้าที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ
มาร้องเพลงกับท่านนายกประยุทธ์นะฮะทำงานเป็นวันสุดท้าย
แล้วก็มีการมอบดอก
หลาบสีแดงให้กับท่านนายกด้วย ท่านนายกก็กล่าวลานะครับ
ราชการบอกว่าอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจไม่พอใจ
ก็ขอบอกว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ตั้งใจแบบนั้น อืม
ขออภัยและขอบคุณทุกคนและทุกหน่วยงาน
ขอให้เดินหน้าไปอย่างปลอดภัยขอฝากแค่นี้
พวกเราไม่ว่าใครนะครับคือใครจะมาใครจะไป
หน่วยงานต้องอยู่ให้ได้ทั้งตัวเองและครอบครัว
จะทำอะไรต้องไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อน
ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องเจอกันข้างนอกให้ทักทายกันบ้าง
เขาว่า เขาว่า นายกประยุทธ์น้ำตาคลอคลอครับคุณผู้ชมดูฮะ
ก็ฝากแค่นี้เองไว้กับพวกเราทุกคน ก็ใครจะมาใครจะไปแต่ หน่วยงานต้องอยู่ให้ได้
รักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคนได้

ก็ฟังท่าน ตั้งแต่ตอนร้องเพลงแล้วล่ะ น้ำตาคลอ เสียงสั่นๆนิดนึง ก็ทำงานกันมานานนะครับ

ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
แล้วก็เปิดห้องให้เพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่นสิบสองนะครับ

พลเอกชัดชัยสาลิกรยะนะครับ

แล้วก็คุณอนุชานาคาสัย
แลมโบอีสานเศรษฐกลอัฐาวงศ์นะครับ

นี่นี่ท่านไปรักษาการป่วยมาว่า

ส่วนช่วงบ่ายครับก็อำลา
ราชการธรรมเนียบรัฐบาลแล้วก็ทักทายแฟนคลับ
ที่โอ้โหได้มารอถึงสนามย่า

แล้วก็เดินทางกลับตามเลิกที่วางเอาไว้

เลิกกลับด้วยนะนะครับซึ่งบรรดาข้าราชการ
ก็ออกมายืนส่งนะครับคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์นายก
เลขาธิการนายก แล้วก็คุณธนกรวันบุญคงชนะ
สวมกอดล่ำลากับท่านเป็นครั้งสุดท้าย
คุณผู้ชมครับโอ้โหคุณพีรพันธ์เนี่ยนะ
คุณพิรพันธ์คุกเข่าลงกราบที่ตักของท่านนายก
เพื่อเป็นการอำลาเลย นี่ช่างภาพอ๋อ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐถ่ายเอาไว้ได้ครับนะฮะ
นี่คือภาพสุดท้ายแห่งการอำลาจริงนายกรัฐมนตรี
คนที่ยี่สิบเก้าก็ขึ้นรถเมอร์ซีเดสรถส่วนตัวของท่าน
ทะเบียนหนึ่งแปดแปดหนึ่งออกจากธรรมเนียบรัฐบาลเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีครับ

คือเมื่อวานนี้นอกจากจะมีการนะครับร้องเพลงกันแล้วเนี่ย

เพลงด้วยนะครับอืม เราไม่เห็นพลเอกประวิ
ใช่ เออ ภาพสุดท้ายเมื่อไหร่ครั้ง สุดท้ายเมื่อไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ เออมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออ ยังนึกไม่ออกเลย

ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แต่ว่าพลเอกประวิทย์เนี่ย
ไปประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับในฐานะประธาน
ทีนี้นักข่าวถามเลยไม่ได้ถามเรื่องโอลิมปิกอะไรเท่าไหร่นะ
ถามเรื่องที่ว่าแล้วเรื่องการเมืองล่ะยังไง
พลเอกประวิทย์บอกไม่เล่นแล้วไม่เล่นการเมืองแล้วไม่ต้องถามเรื่องการเมืองนะ
แล้วก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐอย่างเดียว
ตำแหน่งทางการเมืองอะทำมานานแล้ว ตอนนี้จะทำยังไงต่อล่ะท่าน

ทำการเมืองนะ ไม่เล่นการเมืองแล้ว ลาลาออกจากสสด้วยไหมคะ ก็เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียวไม่ได้เล่นความเรื่องความบริหารแล้ว เป็นสสอยู่ แต่เดี๋ยวก็จะลาออก แต่ยังเป็นสสอยู่
ก็ก็ก็จะทำทำทำหน้าที่แค่เป็นหัวหน้าพรรคอย่างเดียว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เร็ว

คุณมาก โชคดีทุกคน ทำมาเยอะแล้ว
ทำอะไรเยอะแล้ว เราเราอยากทำต่อไหมคะหลังหลังทำมาเยอะแล้วเรา
เราอยากทำต่อไหมคะทำอยู่ทำต่อไหม ไม่ ทำอยู่ทำต่อ
หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าท่านทำงานให้ประเทศมาเยอะ
มาเยอะแล้วผมทำให้พักบ้าง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแล้วถ้าพลเอกประวิตรเนี่ย
ลาออกจากตำแหน่งสอสอก็จะทำให้อีกคนนึงเลื่อนขึ้นมา
ก็คือคนที่อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับสองคือคุณสันติพร้อมพัฒน์ครับ
เลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐ แล้วคุณสันติเองก็มีชื่ออยู่ในโผ
เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในครมนิดหนึ่ง
หรือว่าเศรษฐานึงอยู่แล้วด้วย ก็ต้องดูว่าคุณสันติตัดสินใจยังไง
ครับ จะเลื่อนขึ้นมาปั๊บแล้วก็ลาออกอีกทีไหม อ่า
มีการจับตาดูท่าทีของพลเอกประวิทย์ด้วยว่า
ดูเก็บตัวนะดูจะเก็บตัวอยู่ที่มูลนิธิป่ารอยต่อ

วันนั้นพลเอกประยุทธ์ใส่ชุดสีฟ้า

อ่าใช่ สิบเอ็ดไหมสิบเอ็ดสิงหา